ขยับมาอัปเดตของเจ้าพ่อใบ้เลขคนใหม่ในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะ

เพราะว่าตอนนี้ใครเจอหน้าแซคแซคบักแซคบักลา

เออเรื่องแบบนี้มันมีที่มาคุณผู้ชม
ที่เราพูดเรื่องนี้บอกเลยว่ามันไม่เกินจริงนะคะ
จำได้ไหมก่อนหน้านี้หนุ่มแจ๊คเนี่ยเขาบอกเลขเด็ดกับแฟนๆผ่านบันเทิงไทยรัฐ
ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดที่สิบหกมีนาคม
หลังจากที่ตอนนั้นน่ะงูโผล่มาจากชักโครกคุณผู้ชม

ตอนแรกเราเห็นข่าวนี้เราก็ว่าขำว่าไม่มีอะไร
ป๊าดเลขบ้านเลขที่บ้านถูกซะงั้นคุณผู้ชม

ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
เจ้าตัวเนี่ยพร้อมกับครอบครัวเดินทางไปที่จังหวัดกาลสิน
ร่วมงานไหว้หลวง ขออภัยค่ะ
ร่วมงานไหว้ครูหลวงปู่ศิลาประจำปี สองห้า

แล้วก็มีโอกาสที่ไปกับท่านด้วยนะคะ
พร้อมกับฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่ค่ะ
แต่งานนี้ค่ะยังไม่พ้นเรื่องของตัวเลขอีกเช่นเคย
ก็คือหนุ่มแซคเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังว่า
รถตู้ที่เจ้าตัวเนี่ยนั่งไปงานบุญก็คือเลขทะเบียน
คุณผู้ชมปรากฏว่างวดที่ผ่านมารางวัลเลขท้ายสองตัว
คุณผู้ชมเข้าเต็ม
แฟนคลับที่ติดตามได้โชค
สองสามแสนนะ โอ้โห ไม่เบานะ
เออนะงานนี้ค่ะเจอตัวหนุ่มแซคค่ะ

แซคแซควันที่สองพฤษภาคมนี้ที่จะถึงเนี้ย
มีเลขมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐอีกหรือเปล่า

บอกให้พี่ผมตามซื้อนะ
ทะเบียนบ้านฮะทะเบียนบ้านกรุงเทพฮะ ห้าเก้า

ก็เป็นครั้งแรกฮะที่ได้มีโอกาสไปกับหลวงปู่ศิลา
นะครับผมก็วันนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปทำโรงทาน
ครับผมก็พาครอบครัวพาพ่อพาแม่
แล้วก็พาญาติไปไปไหว้หลวงปู่
นะคะนั่นแหละแล้วที่ตาเขาบอกเก้าห้าไหมเมื่อกี้

ธรรมดาคุณผู้ชมของแบบนี้คนเขาไปทำบุญ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาส่วนบุญส่วนกุศลนะ
อะไรอย่างนี้ก็จะได้มาแน่นอน ค่ะ